เผาบ้านของยายเผาบ้านของญาติ
วอดไปสองหลังรถไถด้วยค่ะคุณผู้ชม

บ้านเลขที่ สองศูนย์ห้า หมู่ที่ สี่ บ้านแหลมทองพัฒนาตะบนหนองแวงค่ะ
ตำรวจต้องมีการประสานอบตหนองแวงหาไป
นี่เครื่องยนต์รถไถ เผาวอดแบบนี้นะคะ

คือบ้านหลังแรกเนี่ยเป็นบ้านญาติของผู้ก่อเหตุ
ญาติเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยเขาไม่อยู่ที่นี่
ชื่อว่าคุณบุญถิ่นมะลัยนะคะไปทำงานอยู่ที่ชนบุรี
ก็เพราะไม่มีเจ้าของบ้านไม่มีใครดูแลบ้านไง
ผู้ชายคนนี้ก็เลยจุดไฟเผาบ้านซะเลยนะคะ
บ้านหลังแรกใช้เวลาสักประมาณสิบนาที
เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะคะ
ส่วนบ้านหลังที่สองเนี่ยที่โดนเผาเนี่ย
ไม่ห่างจากหลังแรก มากนัก ห่างไป สักประมาณยี่สิบเมตรนะคะอันนี้เป็น บ้านของแก เองเลยบ่

แล้วนี่ค่ะคุณผู้ชม ไฟไหม้ผ้าห่ม
ทีวีขนาด สี่สิบสอง นิ้วอยู่บริเวณห้องโถงนะคะ

โชคดีนะมันไม่ลุกลามบานปลาย

คนก่อเหตุชื่อว่าสำลีมาลัยอายุสามสิบสี่ปี

วิ่งเข้าไปในสวนยางหลังบ้านเลย
นี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตามจับกลุ่มได้ทันควันเลยนะคะ
สอบสวนนายสำลียอมรับสารภาพบอกว่าอ๋อ
ผมเผาเองแหละทั้งสองหลังเลย
ฝีมือผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเสพยาบ้า

สี่เมตรเองค่ะเองหลังจากนั้น
ก็เกิดอาการหลอนสำลีบอกว่าไงรู้ป่ะ

มีเสียงสวรรค์สั่งมา บอกให้เผา
บอกให้เผาก็เลยตัดสินใจเผาบ้านญาติ

เราตอนที่เราเผาบ้านเนี่ยเรามีสติไหม มีสติ เราเผาทำไม เสียงไม่ได้ผมผมว่าผมไม่เห็นแต่เดียวที่รับผิดชอบต่อผม มีคนบอกเรา เราเลยเผา เราคิดไหม

ยินเสียงแว่วไหม สำลี

แล้วเสพมานานมากจนหลอนจนคลั่ง

หอบลูกหอบหลานหนีไปอาศัยอยู่บ้านญาติ

เคยนำตัวลูกไปบำบัดแล้วก็ไม่ยอม

ข้อขึ้นทุกวันเลยเสพจนกระทั่งมันหลอน
มันเคยบังคับเอาเงินไปซื้อยามาเสพด้วยนะ
แล้วถึงขั้นจะขู่ฆ่ายาย ตอนนี้ยายบอกว่าไม่สงสารมันแล้ว
เอาไปแล้วตำรวจจับมันติดคุกนานเลยเพราะถ้าเกิดออกมาเกรงว่า
จะถูกนายสำลีฆ่าตายเพราะฉะนั้นตำรวจทำไง
แจ้งข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์ก่อนที่จะควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อย่าลืมนะอีกหนึ่งข้อหาคือ เสพยาเสพติด นะคะ ใช่ครับ